สวัสดีค่ะ บินสิริทอเรียหลามวัดนะคะ นางสาวไทยปี
ความฝันในวัยเด็กของบินนะบิน จริงๆเด็กๆมีหลายความฝัน
แต่ว่าอันหนึงที่มีก็คือนางงาม แล้วตอนเนี้ยก็คือไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
ก็อย่างที่เห็นว่าเราอยากเป็นนางงามตอนเด็กโตมาเราก็ยังอยากเป็นอยู่
เราก็เลยเลือกที่จะเดินเข้าไปสมัครเลย
แล้วสุดท้ายมันก็ได้ตำแหน่งมามันก็คุ้มค่ามากๆค่ะ
ก็เลยจริงๆอยากจะ cheer up ให้แบบทุกคนที่มีความฝันอะไรก็ตามแต่นะคะ
ให้ลองกล้าทำลองก้าวลงไปสักก้าวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างมันจะตามมาเอง
เพราะว่าถ้ามันคือความฝันเราจริงๆอะเราจะหยุดเดินไม่ได้
เส้นทางจริงๆเส้นทางไม่มีอะไรยากเลย
สำหรับบินบินคือแค่เดินเข้าไป
แล้วปรากฏว่าได้รับคัดเลือกเข้าไปเราก็เลยอะ ไปลองประกวดดูแค่นั้นเลยค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าแบบกล้าทำปุ๊บไปเลย
บินต้องบอกว่าบินโชคดีเพราะว่าไม่ได้มีการเตรียมตัวจริงๆ
จริงๆ ถ้าเป็นกองอื่นมินว่าอาจจะแย่ไปแล้ว
แต่พอดีว่าตอนนั้นกองนางสาวไทยจังหวัดกรุงเทพอะค่ะ มีทุกอย่างให้พร้อมหมดเลย
ทั้งช่างหน้าช่างผม แม้แต่ชุดราตรียังมีให้เลย
เพราะว่าด้วยความนั้นตอนนั้นเราฉุกละหุกแล้วเราก็แจ้งไปก่อนแล้วว่า
ถ้าบอกในระยะเวลาเท่านี้เราเตรียมไม่ทันจริงๆ เราอาจจะต้อง cancel
ซึ่งทางกอง nice มากก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหาชุดเลยอะไรอย่างเงี้ย

ก็ต้องขอบคุณกองกรุงเทพมหานคร นครนายก แล้วก็ปทุมธานีมากๆ
หุยทำได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นก็คิดอยู่เหมือนกันว่าแบบ
แต่ว่าเพื่อนที่สวยๆก็มีเนาะเราแบบก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
มีส่วนหนึ่งไม่ค่อยมั่นใจแต่ส่วนใหญ่ก็คือภูมิใจมากๆตอนนั้น
ทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เราจะต้องเป็นตัวแทนประเทศ
ซึ่งทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามันใหญ่มาก ดังนั้นเราจะมาไม่พร้อม
แบบ ไม่ไม่ได้ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว เราต้องเรียนทุกอย่างเท่าที่เราจะทำไหว
เรียนเดินเรียนพูดเรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาญี่ปุ่น
ไปออกสื่อเพื่อให้ทุกคนติดตามคือทุกอย่างทำภายใน ยี่สิบเจ็ด วัน
ต้องบอกว่าหนักแต่ว่าก็คุ้มค่ามากๆ
ทุกคนต้องมีความหวังคือบินอะคิดไว้
อย่างที่บอกคือบินคิดไว้ไกลๆเลยว่าบินต้องได้ตำแหน่ง
แต่ว่ามันไม่ใช่เป้าหมายที่แบบชัดเจนที่สุด
เป้าหมายที่ชัดเจนที่สุดบินจะคิดวันต่อวัน
มินจะคิดว่า เอ้ย เราควรจะต้องได้เพื่อนนะ
แล้ววันนี้เราทุกคนจะต้องได้วัฒนธรรมจากการไปเที่ยวที่นี่นะ
คือระหว่างทางมันมีอะไรให้ศึกษาเยอะแยะมากมาย
อย่าเราเราต้องไม่คิดว่าเรามาเพื่อแข่งขัน
เราต้องคิดว่าเรามาแล้วเราได้อย่างอื่นด้วย
แล้วเราทำดีที่สุดของเราในทุกๆวัน
แล้วสุดท้ายมันมันออกมาได้ มันก็ภูมิใจค่ะ
รอบแปดบินว่ารอบสิบห้าคน
เพราะว่าลุ้นว่าขอเถอะนะแบบอยากเข้ารอบ สิบห้า คน

คือเข้า top สิบห้า มาสิบมา เก้า ปีซ้อน
ดังนั้นถ้าบินไม่เข้าเนี่ยบินก็จะรู้สึกแย่มาก
แล้วตอนนั้นก็อะโชคดีได้เข้ามารอบ สิบห้า คน
พอหลังจากรอบ สิบห้า คนเราก็ไม่ค่อยรู้สึกตื่นเต้นแล้ว
เราก็รู้สึกว่าเรามีสติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือบินว่าสังคมของต่างประเทศมันดีนะ
เพราะว่าทุกคนไม่มีใครพูดว่าคนนั้นตัวเก่งคนนี้ตัวเก่งเลย
ทุกคนจะคิดว่าตัวเองมีโอกาสทั้งหมด
อาจจะมีบ้างที่พูดคุยว่าเออคนนี้แบบกระแสแรงเนาะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าทุกคนน่ะจะทำเต็มที่มากๆ
สาวๆ นานาประเทศทำเต็มที่ทุกวัน
คือเขามีความหวังว่าเขาจะได้มงกุฎเหมือนกั
เรา เราทำการหลอกตัวเองอยู

เราไม่ได้หรอกดังนั้น ออกไปพูด speech พูดแค่ให้คนฟัง
รู้ว่าเราเราอยากสื่ออะไร
เราก็เลยเหมือนเหมือนหลอกหลอกตัวเองไปเรื่อยๆอะแล้วพอถึงเวลาประกาศอะมันเหมือนมันยังเล่นละครอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ย
มันก็เลยแบบตกใจว่าว่าทำไมได้แต่จริงๆอะ ลึกๆเราเราเราหวังเราแล้วแล้วเรารู้ว่าเราน่าจะได้ด้วยอะ
ช็อกเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ใจลึกๆอะก็มีว่าน่าจะเป็นเราแต่ว่าใจส่วนใหญ่อะมันก็คิดว่า น่าจะเป็นเพื่อน
เพราะเราก็รู้สึกว่าเพื่อนก็ตอบได้ดี แล้วก็กระแสแรงมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออก็คงเขาแหละ
เราก็ยังจับมือกับเพื่อนเวียดนามว่าแบบคงเป็นอีกคนแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ อย่างแฟนนางงามอย่างนี้ค่ะหลายคนค่ะที่เมืองไทยเยอะชื่นชมกันมากเลยแบบมีคนชมมาก โหย
ขนลุกอะรู้สึกขอบคุณขอบคุณมากจริงๆค่ะ เพราะว่ามันเหมือนแบบเราเราได้รับกำลังใจจนเราท่วมท้นไปหมดเลยอะ
คือเราเหนื่อยแค่ไหนอย่างเงี้ยเราก็ยังยิ้มได้ในทุกวัน เพราะว่าเรารู้ว่าประเทศไทยกำลังมีความสุขอะ
ประเทศของเรากำลังมีความสุขมันก็เลยแบบ มีความสุขมากเลยค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจบินต่อไปเรื่อยๆนะในทุกทุกอย่างที่บินจะทำต่อจากนี้เลย
ถ้าเป็นเรื่องเพื่อสังคมอะบินก็ยังอยากเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของเกี่ยวกับทางด้านสาธารณสุขนะคะ
แต่ว่าทางเนี้ยมินก็ก็ยินดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเออองค์กรไหนอยากให้ช่วยอะไรก็ลองติดต่อมาได้
ถ้าเกิดว่าบินบินสามารถช่วยประชาสัมพันธ์ ช่วยเป็นกระบอกเสียงอะไรให้ได้อะบินยินดีช่วยอยู่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้บินก็ก็พร้อมพร้อมที่จะทำทำให้ทุกๆอย่างในประเทศไทยมันดีขึ้นขึ้นมาอีกอะค่ะ
ตอนนี้คือมันมันอยากขอบคุณทุกคนเลย แต่ว่าอันดับแรกขอบคุณชาวไทยที่ส่งกำลังใจมาให้เยอะขนาดนี้นะคะ
เพราะว่าทีมงานไทยที่มีอยู่อะค่ะ ทีมนางสาวไทย สมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธ ทุ่มเทกับบินมาก
แล้วก็ช่วยเหลือบินมาตลอดดังนั้น เป็นสิ่งสำคัญของบินเหมือนกัน
แล้วก็ที่สำคัญคือครอบครัวเพื่อนๆ คนรอบข้างที่ทำงานทั้งหมดค่ะ
คือเป็น เรียกว่าเป็นกำลังใจหลักเลยละกัน เพราะว่าเป็นคนที่เรารักเนาะ
ดังนั้น คำพูดจากเขามันมีพลังกับเราเสมอ ดังนั้นบิน ถ้าพูดรวมๆคือบินขอบคุณทุกคนเลยอะแบบ
บินมาถึงทุกวันนี้ได้บิน บินคิดวันที่บินได้ตำแหน่งคือบินกลับไปห้องบินนอนไม่หลับ
เพราะว่ามิ้นคิดว่าตั้งแต่ต้นจนจบอะ บิน บิน บินได้อะไรจากใครมาบ้าง
ใครช่วยอะไรบินมาบ้างกว่าบินจะมาถึงทุกวันนี้
บินแบบบินไม่เคยลืมเลย

วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวบินจะกลับถึงสนามบินสุวรรณภูมินะคะ
เป็นช่วงเวลาที่บินรอคอยมานานมากเหมือนกัน เพราะว่าบินคิดถึงประเทศไทยมาก
ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเดือนแล้วที่บินอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะ

ดังนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นวันที่จะมีงานแถลงข่าวของมินด้วยนะคะ
ก็อยากให้ทุกคนมาหาบินเยอะๆเลย
อยากเห็นแววตาที่มีความสุขของทุกคนจริงๆ

เราบินก็จะมอบรอยยิ้มให้ทุกคนเลย
ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน

แล้วก็ช่องทางหลักที่สำคัญตอนนี้ของบินก็จะเป็น
ก็ติดตามผ่านบินสิริธรนะคะ

แล้วก็สิริธรชื่อจริงของบินนะคะ

จะพยายามอัปเดตทุกอย่างบ่อยๆ